คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือกลายเป็นเรื่องราวตามกันต่อเนื่อง
กรณีที่น้องผู้หญิงที่เป็นนักศึกษาสาวฝึกงาน
แล้วเขาบอกว่าเขามีดาราฟอร์ฟันมายื่นเยลลี่ให้กินที่ร้านอาหารครับ
แล้วเธอเกิดอาการแบบโอ้โหวูบวาบใจเต้นแรง

ทีนี้ต้องรีบออกจากร้านอาหารเรียกแกรปให้ไปส่งโรงพยาบาล
แต่เมื่อวานนี้ดาราฟอร์ฟันเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้

ฟรอยบอกว่าเขาคือคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดจริง
แต่ฟรอยยืนยันนะคะว่าไม่ได้ยื่นเยลลี่

ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
หลังจากที่หนุ่มฟรอยด์เนี่ยเขามีการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการรายการหนึ่ง
ซึ่งหนุ่มฟรอยก็ยังยืนยันนะว่าทุกอย่างเนี่ย

ทีมข่าวของเราเนี่ยสอบถามฝ่ายผู้เสียหายก่อนนะคะ

ใช่เพราะว่าฝ่ายชายเขาออกมายืนยันผ่านรายการรายการหนึ่ง

ผู้หญิงก็บอกว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมตามที่หนูโพสต์เลยค่ะ
ส่วนฝ่ายดาราชายที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้ยื่นเยลลี่ให้เนี่ย
ฝ่ายผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่จริง
เพราะว่าดาราชายคนนั้นก็คือหนุ่มฟรอยด์เนี่ยยื่นมาให้
แต่ยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้
เพราะว่าหลักฐานทางฝ่ายหญิงเขาบอกว่ามันก็มันอ่อนเหมือนกัน
แล้วเธอก็ยืนยันด้วยนะว่าที่ออกมาโพสต์

แต่ต้องการเตือนภัยผู้หญิงให้ระวังตัว

คุยกับนักศึกษาสาวคนนี้เดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะ
แล้วเราเห็นเยลลี่เนี่ยมันผิดไปจากปกติไหมมันแบบ

ไม่ไม่ไม่ผิดเลยค่ะก็คือตาม เป็นปกติค่ะเยลลี่ปกติเลย เยลลี่ปกติ
เลยค่ะ พี่พี่อยากรู้นิดนึง
น้องบอกพี่หน่อยว่าเขามายื่นให้น้องกินเองหรือว่ายังไง

ค่ะตามตามนั้นเลยเนาะคือตามที่หนูโพสต์ก็คือมีดารามายื่นให้ค่ะ
ตามนั้นเลยค่ะ ก็คือยังยืนยันคำเดิมแต่ว่า อืม

เพราะว่าตอนนี้หนูกำลังตำรวจกำลังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมหลักฐานนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเราได้คุยกับน้องนักศึกษาฝึกงานผู้หญิงคนนี้แล้ว
ทีนี้จะฟังความก็ต้องฟังทั้งสองด้าน
เพราะว่านุ่มฟรอยนัทพงศ์ออกมาโต้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับการมอมยาสาวนักศึกษา
ซึ่งตอนนี้หนุ่มฟรอยเองก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ
แต่ว่าทางคุณแม่ที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มฟรอย
ก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวไทยรัฐสั้นนะ
อยากให้ฟังว่าคุณแม่เนี่ยพูดสั้นว่ายังไงค่ะ

แปลว่าคือทุกคนก็โทรศัพท์นักข่าวก็โทรศัพท์หาคุณแม่เยอะ

แล้วแม่บอกไม่ใช่ค่ะคือแม่ก็ปฏิเสธนั่นแหละ

คือหมายถึงไม่ได้มอมยานักศึกษาสาว

ทีนี้เรื่องนี้ก็จะต้องไปดู

บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายก่อนนะฮะ
ว่าสาเหตุที่ทำให้มึนงงคล้ายกับถูกมอมยา
มันเกิดจากการที่กินเยลลี่เข้าไปหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถจะบอกได้นะว่าเพราะสาเหตุใด
ส่วนการจะเรียกฟรอยเข้าไปให้ปากคำหรือเปล่า

ถ้าเขาบอกว่าถ้าฟอยบริสุทธิ์ใจต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ซึ่งตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าในเรื่องนี้ฝ่ายผู้หญิงหลักฐานอ่อน
ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรมัดตัวว่าฟอยเป็นคนยื่นให้จริงหรือเปล่า
เพราะว่าในร้านเรายังไม่เห็นภาพวงจรปิด
แต่ผู้หญิงเคยพูดว่าข้างโต๊ะของเขาที่นั่งกับฟอยเนี่ยจะมีลูกค้าอยู่โต๊ะข้าง
แล้วลูกค้าเห็นเหตุการณ์แต่ไม่กล้าเข้ามาช่วยในการพยุงตัวเธอ
ถ้าเอาลูกค้ากลุ่มนั้นโต๊ะนั้นมามายืนยันได้ก็จะเป็นหลักฐานที่หนักแน่นมากขึ้น
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็มีการเรียกสอบลูกค้ารวมถึงพนักงานในร้านนะ
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ได้ข้อมูลมาก็คือว่ามีการไปสอบถาม
จริงเบื้องต้นเนี่ยตอนที่น้องผู้หญิงเขาบอกว่าหนาวแล้วมันมีการหรี่แอร์
ตอนนั้นก็มีการหรี่แอร์ให้จริงในร้าน
แต่รายละเอียดเพิ่มเติมนี้เดี๋ยวจะต้องรอติดตามก่อน
แต่ทีนี้ประเด็นที่คนสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องของเยลลี่แม้ว่าทางหนุ่มฟลอยจะออกมาปฏิเสธก็ตาม
แต่เรื่องเยลลี่เนี่ยมันจะมีผลทำให้ร่างกายมันเป็นแบบนั้นได้จริงไหม
เราก็เลยไปสอบถามแล้วก็ไปดูโพสต์ของอาจารย์เจตค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อาจารย์เนี่ยโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องเยลลี่เกี่ยวกับเรื่องเจลล้างมือ
เพราะอาจารย์อธิบายบอกว่าถ้าสงสัยว่าจะมียาป้ายอยู่ในเจลล้างมือเนี่ยก็ไม่ใช่แน่
เพราะว่ายาป้ายให้สลบนั้นเนี่ยมันมันไม่มีจริงหรอกอันนี้อาจารย์บอกนะคะ
แต่ที่เริ่มมีข้อมูลกันว่าเยลลี่ที่กินเข้าไปอาจจะเป็นเยลลี่กัญชา
อันนี้อาจารย์บอกว่าพอเป็นไปได้เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีขายกัน
ซึ่งบางประเทศจัดให้เป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่คุณบ้านเราอาจารย์บอกว่าประเทศไทยของเรายังผิดกฎหมาย
ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์บอกว่าจะต้องไปเอาเยลลี่ต้องเอาเจลล้างมือเนี่ยมาตรวจสอบ
วิเคราะห์ว่ามันมีสารอะไรปนอยู่หรือเปล่ารวมถึงอาหารแล้วก็น้ำดื่มด้วย
เพราะว่าทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ดื่มไปเนี่ยมันอาจจะผสมยานอนหลับ
หรือว่ายาสลบได้ง่ายกว่ามาก
ทีนี้อาจารย์บอกว่าไม่ว่าผลสรุปจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยนะ
คือสิ่งที่สำคัญก็เหมือนคำที่พ่อแม่สอนไว้ตั้งแต่ตอนเด็ก
ว่าให้ระวังแล้วก็อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
อันนี้เป็นข้อมูลที่อาจารย์เจษดาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายทั้งตัวของฝ่ายคุณฟรอยแล้วก็น้องผู้หญิงคนนี้นะครับ